คุณหมอชนน่านคุณภูมิธรรมก็ยืนยันบอกเสียงตอนนี้เนี่ยเกินครึ่งแล้ว
เสียงสสเนี่ยนะคะยืนยันนะคะขอการขอขมาก้าวไกลเมื่อวานนี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นการแสดงละครคือถึงก้าวไกลไม่โหวตให้
ก็ยังมีทางเลือกอื่นนะคะแล้วก็มั่นใจว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย
การโหวตนายเศรษฐาเป็นนายกคนที่สามสิบเนี่ยก็ครั้งเดียวก็จบผ่านฉลุยนะคะ
นี่แหละค่ะภาพเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์กัน
ไปในหลายแนวทางนะคะซึ่งหัวหน้าพักเพื่อไทยในแพทย์ชนน่านเนี่ย
ก็ตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีที่มีสวบางส่วนกังวลว่า
พรรคเพื่อไทยไปขอเสียงสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ไปเนี่ย
จะไปดึงก้าวไกลมาเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะคะหัวหน้าพักเพื่อไทยวันนี้บอกว่า
การเป็นการไปคุยกับทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นพักเก้าไกลหรือใครก็แล้วแต่
เพื่อที่จะขอเสียงมาโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่จัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่าตอนนี้เราติดล็อกรัฐธรรมนูลไม่ได้ไปเชิญชวนก้าวไกลมาเป็นพักร่วม
ไม่มีพันธสัญญาว่าจะเอาพรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคร่วมหลังจากนี้นะคะ
แล้วเราก็พยายามหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้พักการเมืองและสว
เลือกนายกรัฐมนตรีให้เราโดยไม่มีเงื่อนไขจัดตั้งรัฐบาล
รับว่าเพื่อไทยใช้ต้นทุนสูงมากในการทำงานครั้งนี้
เพราะการจัดตั้งรัฐบาลต้องมีเสียงข้างมากเพื่อให้มีเสถียรภาพ
และยืนยันว่าได้เสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แต่จะถึง สามร้อย หรือ สองร้อย
กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการค่ะ
เราไปพูดคุยกับทุกพรรคนะครับ ทุกบุคคลทุกส่วน
ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพักใด
เพื่อขอคะแนนในการ พิจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ

เพราะว่าเราติดล็อกรัฐธรรมนูล
วิกฤตรัฐมนูลที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย
เราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพักทุกฝ่ายมามีส่วนร่วม
กรณีพรรคก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อไปสอบถาม
ขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญ
เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทำ
เราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจากนี้
เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าความกังวลของสวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย

พรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดในทางเลือกมาก
เราเสนอทางเลือกพยายามทำทางเลือกที่ดีที่สุด
บนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้
แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือก
ค่ะ แล้วก็ส่วนที่สสก้าวไกลเนี่ย
เขาทำโพลนะคะถามประชาชนว่าจะให้โหวตหรือไม่โหวต
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ในแพทย์ชนน่านก็บอกว่ามองว่าเป็นช่องทางที่ดี
แต่ก็เชื่อว่ามีประชาชนอีกกลุ่มนึง
จำนวนมากเหมือนกันที่ต้องการให้ประเทศเดินหน้า
หากพักก้าวไกลมีข้อเสนอที่มาจากประชาชนก็พร้อมรับฟัง
ถ้าตอบว่าไม่สามารถสนับสนุนพักเพื่อไทยได้
ก็ไม่ได้ยึดติดก็ต้องหาทางเลือกอื่นนะคะ
แต่ขอว่าอย่าใช้คำพูดในธรรมนองว่าเป็นเพื่อไทยการละคร
เพื่อไทยไปเล่นละครเพราะเราทำบนพื้นฐานความเป็นจริง
ตามข้อเสนอแนะจากนักวิชาการจากคนที่มีประสบการณ์ทางการเมือง
ประชาชนไทย หกสิบเจ็ด ล้านคนนะครับ
ถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับ
โดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟัง
ก็ตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสนุนได้
เราก็จะใช้แนวทางที่เรามีทางเลือกอื่นในการทำงานต่อไป
อย่าไป พูดทำนองว่าพักเพื่อไทยเองเนี่ย
ไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพักการเมืองอื่น
อันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไป
แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำในความเป็นจริง คุณภูมิธรรมก็เป็นอีกคนนึงเนี่ยนะคะแกนนำคนสำคัญบอกว่าจะให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันเป็นไปไม่ได้แต่พรรคเพื่อไทยขอยืนยันว่าสิ่งที่ทำมีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งก็ขอให้มองถึงความตั้ง ครับ
เราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่าง
ไม่ได้ สิ่งที่วันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยัน แล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งจริงๆ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำงาน และก็พิสูจน์ความเป็นจริง และความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศ
ถ้าเราคิดไม่ดีต่อประเทศ หรือเราตัดสินใจอย่างไรก็ตาม ถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่รับไม่เห็นด้วย เราก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วกับสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ
วันนี้เราทำคู่ขนานกันไป สิ่งที่เราวางในการดำเนินการพรรคไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้ทีละพรรค
ก็จากวันนี้ไปก็ถ้าพรรคไหนพร้อมเราก็ยังเปิดได้ทุกพรรคคุยหมดแล้วฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเจตจำนงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรี
ของการรวมในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคอะค่ะจะมีมาเพิ่มอีกไหมคะ
ก็อยู่ในกระบวนการครับ รอ ผมว่าเรายังรอได้ถึงวันที่ประธานรัฐสภา เลือกวันให้โหวตนายกรัฐมนตรี แล้ววันนั้นเป็นความเป็นจริงที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าใครร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้ ยืนยันกับท่านว่า ก่อนถึงวันเลือกนายกรัฐมนตรี เราจะมีเสียงทั้งหมดให้ท่านได้เห็นว่าสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีจากเราม้วนเดียวจบได้ เรา ไป รวม เสียงสสตอนนี้คุณภูมิธรรม ก็บอกว่าได้เกินครับ
แล้วนะคะแล้วมีเวลาจนถึงสิบเจ็ดสิงหาคมนะคะเดี๋ยวก่อนถึงวันเลือกนายกก็จะแสดงให้เห็นว่าสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีคนเดียวจบได้เลย
ผู้สื่อข่าวมีถามต่อเรื่องทำไมไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐมาร่วมด้วย
คุณภูมิธรรมก็ย้ำว่าเพื่อไทยไม่ได้เชิญมาร่วมรัฐบาล
เราเชิญมาโหวตนายกซึ่งก็ได้ไปพบทุกพักทุกกลุ่ม
คุยแล้วนะคะแต่ขอให้เป็นไปตามกรอบเวลา
ก็นี่แหละค่ะเป็นความคืบหน้าล่าสุดเดี๋ยวต้องรอจับตาดูค่ะ
พักต่อไปที่จะมีการเชิญมีการแถลงคือพรรคอะไรนะคะ